เขาประกาศออกมาว่ายังไงนะคุณแองจี้

เขาบอกอากาศหนาวจะมาใช่ไหมไหนล่ะแองจี้ฉันร้อนร้อน

ใครพูดคำว่าหนาวอีกก็จะตบปากอีกคนนึงแล้ว

ยังไง โห ฉันก็เป็นลูกจ้าง

คุณก็ต้องตอบนี่ขนาดคุณไม่ตอบนะคุณตอบในอินสตาแกรม
ว่าคุณเป็นลูกอากูไปแล้วเนี่ย

คือชาวบ้านบอกว่าโอ้แล้วมึงตอบขนาดนี้ทำไม

เปลี่ยนผู้บริหาร อย่างแรก ก็คือจะแบบว่า อ่าฮะอืม
คุณบอยทะกลเกียรติวีรวรรณจะเข้ามาบริหารช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า
จากเมื่อวานนี้มันก็มีข่าวที่แบบว่าโอเคละทีมงานเราก็ต้องบอกว่า
มันมีการปรับเปลี่ยนปุ๊บก็จะต้องมีคนที่อยู่แล้วก็คนที่ไป
ปรากฏเมื่อวานก็เป็นการแจ้งการแจ้งนะฮะการแจ้งตามแบบว่าตามกฎระเบียบ
ซึ่งก็หลายคนก็ไม่ได้ไปต่อเป็นทีมข่าว
เพราะต่อไปนี้ก็เอาง่ายเราไล่จากทีมข่าวก่อน
ถามว่าช่องอย่างที่ข่าวออกไงนะ
หลังสามสิบเอ็ดธันวาช่องจะจอดำเลยหรือเปล่า
ยุติการออกอากาศด้วยไม่มีการยุติการออกอากาศแม้แต่วินาทีเดียว ทุกอย่าง ละคร เรายังทำใหม่เจ็ดวัน คนที่ทำละครก็โอเคละก็จะเป็นของคุณสถาพรพิธา ก็จะรับผิดชอบละคร ยังเหมือนเดิม ครับ อืม อ่าฮะ ครับ

ฉันเกิดที่แกมมี่ฉันก็อยู่แกมมี่
จริงเลยว่า ขนหน้าแข้งเจ้านายมันมีกี่มีกี่คน เป็นไง
เนี่ยไม่รู้กี่คนเนี่ยเจ้านายเยอะมาก นี่คุณกำลังคุยกับรองผู้บริ
รองผู้บริหารหรือว่าลูกของอากู ไม่ใช่
บ้าไม่เกี่ยว เออ มดฟ้าหรือเปล่า อีบ้า ก็สรุปเอา
ง่าย ครับผม ดำรงชัยธรรมนะพระดำรงชัยธรรม
อย่างมีรายการใหม่ทุกไม่มีการยุติการออกอากาศแต่มีการเปลี่ยน
ไม่ดีเพราะมันเป็นเราไปเฉพาะกลุ่มแต่ออนไลน์ของเราก็
ก็อยู่คุณผมแนะนำ ไม่มีที่ไหนเอา
ไม่ใช่คุณคุณเอาทุกที่ก็เขาติดต่อ คุณไปได้ทุกที่คุณมด
คนโทรหาคุณเนี่ยอยู่ในวงการเธอเยอะเยอะที่สุดใช่ไหมโทรหาเยอะที่สุดใช่ไหมวันนี้
งั้นผู้จัดตีท้ายครัวก็เขาจะออก เขาจะออกแล้วนะ พี่หนุ่ม
ครับผมนะฮะ ชาวว่างชาวว่างจึงได้ แล้ว สรุปขอเอออนุญาตบอกเลยกันนะฮะว่า
ในฐานะเป็นพนักงาน พนักงานกินเงินเดือนเขาเนี่ยแหละทุกคนเนี่ย อืมฮะอืม
พนักงานกินเงินเดือนแล้วคุณไปทำงานที่นู่นที่นี่ทำไมทำไมคุณไม่อยู่ที่นู่นไปที่เดียวเลยอะ

ไม่มันก็เรื่องจริงอะ ฉันก็มีสิทธิ์ไปรับ ไปได้ไปได้ไปที่
ก็กินเงินเดือนนี่ก็กินเงินเดือน การเป็นพนักงานกินเงินเดือน
คุณต้องไปอยู่ที่ที่ช่องของคุณ นี่ก็กินเงินเดือน
ใช่แต่ก็รับงานเขาอิสระรับงานที่คุณพี่ได้

วันนี้ทั้งพี่บอยทั้งพี่ถานั่งดูอยู่เนี่ยมึงเก่ง

ไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วครับ โห

เขาสงสัยว่าในปีหน้าเนี่ยวันที่หนึ่งมกราหรือเดือนปีหน้า

ก่อนแฉยังมีละคร
ทุกอย่างสล็อตยังมีมากขึ้น
รายการที่เราผลิตก็จะมีมากขึ้น

ส่วนอันนั้นก็ส่วนกับข่าวที่ออกมาที่เขาว่าขาดทงขาดทุนแล้ว

จริงก็มีรายการเพิ่มขึ้น
แล้วพี่เช้าล่ะคะโอเคยังอยู่ที่เดิมไหมคะ

วันนี้มันเริ่มหนาวแล้วเนี่ยครับผมเนี่ย

แต่ถามว่ามีการปรับเปลี่ยนองค์กรไหม

แต่ทุกอย่างวันนี้หลายคนบอกว่า
แล้วที่จองโฆษณาไปแล้วอะไรเงี้ย อืม
ช่องยังออนแอร์ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับผม ทุกอย่าง จริง

ถูกต้องสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามา
ไม่ต้องห่วงนะเงินเข้ามดดำหมด นางไปเทคมาแล้ว ครับผม เข้ามดดำสามแสนค่าเช่าสองพัน

เดี๋ยวกูโดนออดิตเดี๋ยวกูจะตบปากให้นะ เดี๋ยวโดน
ฉันจะตบปากเธอให้นะ

วินน้องทอยอะไรอย่างนี้

เล่นแล้ว จริงป่ะ คุณเล่นเรื่องอะไร ขับไปเดนี่ใช่ไหมชีวิตคุณเองใช่ไหม นี่เป็นไงไม่บอก